แก่แก่แหละคือมันสะสมมาค่ะการใช้ชีวิตแบบยกไอ้นู่นจับไอ้นี่ผิดวิธี
มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะเอ็นหุ้มปลอกข้อมืออักเสบ
จริงอาจจะเป็นเพราะว่าอุ้มแมวมากเกินไป
ตรวจแล้วไปตรวจแล้วไปตรวจแล้วฉีดสเตียรอยด์มาแล้วรอบนึงค่ะ
แล้วก็ ก็กลับมาเป็นอีกอืมเพราะว่าตอนนี้คือถ่ายละครอยู่ด้วย
แล้วในละครต้องต้องทำขนมอะค่ะมันมันเออมันต้องจับมันต้องเกร็ง
มันต้องบิดมืออะไรอย่างเงี้ยก็ตอนไหนที่ไม่ได้ทำก็เลยพยายามใส่ตัวดามอันนี้ไปก่อน
อย่างคุณหมอเขาพูดไหมครับว่าจะถึงขั้นผ่าตัดต่าง จริง ๆ คือหมอก็บอกตั้งแต่แรกว่า

เพราะว่าเกินสองครั้งในเส้นเอ็นมันจะยุ่ย
ดูฟังแล้วดูแบบแย่มากเลยแล้วก็
เออถ้าผ่ามันก็ต้องหยุดพักใช้งานมือไปเดือนนึงอะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งมันเป็นมือขวาไงมันเป็นมือข้างถนัดของเราอะ
ตอนนี้ก็เลยได้ทำแค่แบบประคองอาการแล้วก็กายภาพออกกำลังอะไรอย่างนี้ไปก่อน
พี่พยายามไม่ถามว่าหมอห้ามอะไรไหมเพราะพี่ทำไม่ได้แน่

แต่หมอก็แบบคือจะให้ฉีดยาซ้ำไม่ฉีดให้
เพราะว่าเราเพิ่งฉีดไปเมื่อปลายปีที่แล้วเอง

เราก็ต้องใช้งานมันอย่างระมัดระวังไม่ฝืนไม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งคำว่าไม่ฝืนเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงในวงการบันเทิงอะทุกอัน
แบบ เวลาทำของหล่นของหล่นเราก็จะต้องแบบบิดมือเพื่อให้กล้องเห็นด้วย
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะดังนั้นมันมันมันเลี่ยงไม่ได้ ไม่อะไม่ไม่ไม่
พอเวลาถ่ายก็จะถอดตัวนี้ออกแล้วก็ทำการแสดงปกติ
แต่ว่าน้องที่เป็นทีมงานก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าล้มอะไรอย่างเงี้ย
อย่าอย่าอย่าเอามือขวาลงอะเออก็คือต้องระวัง นี่ถ่ายละครของไทย
บี เอส อยู่ด้วยนะ แล้วก็มีพอดแคสต์ค่ะ หนังสือเนี่ยเขียนประจำอยู่แล้ว
ก็จริงมีอะไรให้ทำอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยมาเลยค่ะ
เรียกเรียกมาได้ค่ะเล่นได้หมดทำได้หมด
สุดเราก็คิดแล้วว่าถ้าสุดทางก็คือตัดมือซึ่ง ใช่ป่ะมันทุกคนก็ต้อง
มันไม่ถึงหรอกใช่มันก็ไม่ถึงหรอกมันก็ไม่ถึงหรอก
ดังนั้นคือ มันคงไม่ไปถึงขั้นแบบนั้นนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่อุบัติเหตุครั้งแรกของชีวิตเนาะก็คอก็หักมาแล้ว
กระดูกร้าวอะไรคือมันหักมันล้าวมาเยอะมากแล้วนี่ก็คือถือว่าโอ๊ย
ไม่ต้องอะไรหรอกจะปัดขนตาเนี่ยยังแบบ มันบิดยากอะมันเจ็บ
แต่ไม่ปัดก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้มันเป็นหน้าที่
ก็ถ้าฝึกอีกมืออันนี้พี่ก็จะได้งานเพิ่มขึ้น
ด้วยการแบบโชว์ความสามารถใช้มือซ้ายมือขวาได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะก็คือค่อยใช้งานเพื่อให้
กล้ามเนื้อมันรู้ด้วยว่าเราต้องใช้งานมันนะ
แต่ว่าก็ค่อยแบบเบามือกับมันหน่อยอะไรอย่างนี้
กินกินแต่ก็ไม่อยากนั่นแหละคือทุกวันนี้ชีวิตก็กินยาเยอะมากอยู่แล้ว
ก็ไม่อยากจะอยู่ก็กินอะไรให้มันเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ
แต่ก็ในช่วงแรกที่แบบวันไหนถ้าหนักจริงก็ต้องกิน
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คือพี่ไฟจะตัดสินใจผ่า
ผ่าเราไม่กลัวการผ่าเรากลัวไม่หายมากกว่า
แต่ว่าอันนี้ด้วยแบบว่าข้อแม้ของคุณหมอเราก็เข้าใจได้
ไม่อะอันนี้ไม่น่าจะเอฟเฟคกับอะไรที่เป็นอยู่แล้ว
คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วคิดว่าน่าจะพอได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ มันแค่จะทำให้เรารู้สึกจิตตกบางทีเวลาที่เราแบบทำงานได้ไม่เต็มที่
มันน่ารำคาญเหมือนว่าเหมือนเราสั่งร่างกายตัวเองไม่ได้อะ
ทำไมหมุนพวงมาลัยแบบจึ๊กนึงแล้วมันต้องเอาอีกมือมาช่วยอะไรอย่างนี้

ก็ไม่นะเพราะว่า ก็เจอมาตลอด
ถามว่าชินไหมก็ไม่ได้ชินถือว่าไม่ได้ชินหรอกนะคะ
แต่ก็คิดว่าเราไม่ใช่คนคนเดียวบนโลกที่มีเรื่อง
ทุกคนมันก็มีปัญหากันหมดนึกออกไหมต่างคนต่างก็มีแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็พยายามแก้ปัญหาหาทางออกให้กับตัวเอง
เราก็เราก็มีปัญหาของเราเราก็แก้ไปคนอื่นมีปัญหาของเขาก็แก้ไปอะไรอย่างนี้
ไม่ได้น้อยใจอะไร อ่าฮะ โดนอะไรนะ อ๋อเหรออ๋อใช่ใช่ฉันโดนเยอะมากจนฉันก็ลืม
เออหลายเรื่อง ไม่รู้
ก็เท่าที่ดูย้อนหลังก็ยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะ
เออแต่ก็ไม่รู้อีกว่าก็เลยพอรู้ก็เลยต้องรีบบอกว่า
ถ้ามันมีอะไรที่มันกระจายไปจากเฟสนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรานะ
ของเราเป็นอีกอันหนึ่งคือช่วยถ้าจะด่าด่าให้ถูกเฟสด้วย
อย่าไปด่าเฟสปลอมมาด่าเฟสจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าคือ
ไม่งั้นเราไม่มีวันรู้ว่าเขาไปทักยืมตังค์ใครหรืออะไรอย่างนี้
คือเดี๋ยวนี้มันมีอะไรแบบนี้เยอะไงมิจฉาชีพอะเนาะเราก็จะแบบ
เราก็กลัวจะเกิดตรงนั้นมากกว่าเรื่องด่ามันก็ด่ากันจนชินแล้วล่ะ
เขาใช้ทั้งชื่อทั้งรูป รูปทุกสิ่งทุกอย่างก็
รู้ว่าอะไรพวกนี้มันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าหน้าเรามันก็หาง่ายอะ
มีน้องมาบอกค่ะมีน้องมาบอกตัวเองนะรู้รู้ทีหลังคนอื่นตลอดอะ
ช้าไงสมมุติว่าเนี่ยอย่างบางทีขึ้นไปทำงานชั่วโมงสองชั่วโมง
เขาไปถึงไหนแล้วเราก็ไม่ทันก็จะมีน้องคอยมาบอก

พี่ครับตอนนั้นพี่ทักมาขอยืมตังค์หนูอย่างนี้เราจะรู้สึกแย่มากเลยนะ
เป็นอย่างนั้นใช่เราก็เลยต้องรีบชี้แจงว่า
อันนี้ไม่ใช่นะแล้วก็ report ไป
คิดว่าน่าจะน่าจะแบนไปแล้วแต่ก็ต้องเหมือนคอยอัปเดตอยู่เรื่อย

ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีปิดไปแล้ว

เรื่องท้องร้องเป็นยังไงบ้างคะ
เซ็นสำเนา ฟ้องให้ทนายไปเมื่อ สิบเอ็ดโมงนี่เองค่ะ
ก็เพิ่มเพิ่มไปอีกสาม สามคน อะฮะ เพิ่มเพิ่มจากเดิมมี

สามคน เป็นไงบ้างครับกับอีกกับกระแสต้องมีการเคลียร์กันไหม ไม่นัดเคลียร์ค่ะ
ก็ฟ้องก็ ก็ให้ทนายทำสำนวนแล้วก็ให้ส่งสารประทับรับฟ้องอะไรอย่างเงี้ยของ
ของคดีแรกก็จะขึ้นศาลตอนเดือนพฤษภาอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรอให้ศาลนัดอีกทีหนึ่งอีกสาม
อีกสามคนนี้ต้องรอให้ศาลนัดอีกทีนึงดิฉันจะค่อนข้างงงนิดหน่อย
เพราะว่าคือที่ฟ้องไม่พร้อมกันเพราะบางอันมันทำสำนวนได้เร็วก็ทำเลย
ตัดสินละกันเพราะว่า คือยังไงอะถ้าเรายอมแล้วเขาจะรักเราเหรอ?
ก็ไม่ไหมเออเราก็คือถ้าคนแบบถ้าคนมันเข้าใจกันได้ในระดับแบบว่าวินยูชนด้วยทั่วไปเราก็คงจะมาไม่ถึงขั้นนี้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นคือเรื่องของการแบบยอมความหรือกระเช้าหรืออะไร

เพราะว่ามันมีเรื่องอายุความมีเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะก็คือ

เลยเจอเจออาชีพเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือยืนยันตัวตนง่าย จริงๆก็มีคนแบบส่งเข้ามาอีกนะ
พี่คนนี้มันก็ด่านะคะอะไรอย่างนี้น้องก็ต้องพักก่อนพี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
เออพักก่อนต้องพักก่อนเยอะเลยลูก
เพราะว่ามันก็หนึ่งคือมันเสียเวลามากจริงนะคะ
สำหรับมันต้องมันต้องว่างแล้วก็มีเงินแล้วก็แบบไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างนี้
เออคือแบบบางทีก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น

อันนี้ยังไม่รู้เลยคือเนี่ยตอนนี้ทนายกำลังเดินทางไปอยู่

แต่พฤษภาอ่าพฤษภาคืออันแรกใช่ค่ะคืออันแรก

ยื่นฟ้อง พี่ไตเสร็จไหมหรือว่า